ขณะที่ศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์นี้นะครับ
คู่เอกน่าสนใจเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์เส้นแรก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะครับ
ระหว่างปากกาเหล็กที่เคยแพ้มาตามล่าล้างแค้นช่อฟ้านะครับ
วันนี้มาชั่งน้ำหนักเมื่อช่วงเช้าในพิกัดที่พอดีครับ
คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้นะครับ
สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง เป็นการชิง เข็มขัดเส้นแรกนะครับ ผ่าน
รุ่นซุปเปอร์เฟเตอร์เวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์
ระหว่างปากกาเหล็กต่อหลักสองนักชกฉายาน้ำหมึกมรณะ
จะพบกับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
คู่นี้เป็นดาร์บี้แมชเมืองบุรีรำนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยต่อยกันมาแล้วครับที่เวทีราชดำเนินเป็น
ทางฝั่งช่อฟ้าที่เดินเร่งปล้ำเข่าวงในยกสี่เอาชนะมาได้นะครับ
วันนี้จึงเปิดโอกาสให้กับปากกาเหล็กแก้มือครับ
เมื่อเช้าคุมน้ำหนักมาจากค่ายช่างน้ำหนักพอดีพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ทั้งคู่
ซึ่งปากกาเหล็กต่อหลักสองมวยแข็งแกร่งนะครับ
อาวุธหนักแรงซ้อมอยู่ค่ายมวยต่อหลัก๒
ย่านบางแคมีเฮียตึ้งและคุณพรบางวะดูแลการฝึกซ้อมนะครับ

มาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมที่ไทยรัฐด้วยการเอาชนะ
ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ได้ด้วย
ส่วนช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยเป็นมวยบูนะครับ
วงในเหนียวแน่นเป็นสิทธิ์รักของอดีตนักมวยเก่าฉายาจอมจุมพิษ
แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรดนะครับ

ไปดูคู่รองกันบ้างพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์

พบกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชมาชั่งน้ำหนัก

ส่วนคู่สองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์
พิชิตชัยปประถมพบกับพึ่งหลวงเพชร๔๐๐๐
มาชั่งที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกพอดี

พบกับเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิมครับ